เอาล่ะจบเรื่องของขาวไปดูของหวานกันต่อ

ชุดใหญ่ไฟกระพริบ โอ้โห

ร้านนี้เขาแปะไฟประดับไฟตกแต่งสวยงามนะ
ไฟโอเค ขาดอย่างเดียว ก็คือเพลง คุณว่าขาดอะไร อะไรเอ่ย
งใช่ไหมงั้นเดี๋ยวทีมงานเปิดเพลงเลยค่ะขอเพลงเลยค่ะ
แล้วน้องใบตองก็จะไปเต้นตรงร้านนั่นแหละ

ไหนต้องแนวไหนดี เพลงที่เปิดกับดิฉันเต้นไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เดี๋ยวร้านนี้เขาขายอะไรเนี่ย
มีไฟมีเพลงนึกว่าซุ้มยาดอง
ไม่ใช่ซุ้มยาดอง ซุ้มรถบั๊มอย่างนี้นะ
เขาบอกว่าประชาชนจำนวนมากก็ไปที่ร้านนี้
ที่นี่เนี่ยมันมีทีเด็ดอยู่ที่ไส้ไส้ทะลักทลายไส้เยอะจริง
แล้วร้านนี้นะครับอยู่ที่ริมถนนอ่างทองโพประยาอำเภอเมืองอ่างทองนะครับ
มีลูกค้านะครับวนเวียนไปมาแถวนั้นเยอะมากมายทั้งขาจรขาประจำ
จะซื้อเนี่ยต้องรับบัตรคิวนะครับแล้วก็เขียนรายละเอียดสั่งซื้อกันอย่าง
คึกคักแล้วก็ต้องเขียนให้ละเอียดเพราะว่าไส้เขาเยอะ
แล้วที่นั่นเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเครปไส้ทะลักของป้าวิจิตรเนี่ยนะครับ
อร่อยเนื้อแน่นด้วย นางวิจิตรสุขมีครับอายุ สี่สิบ ปี หรือว่าป้าวิจิตรเจ้าของร้านแม่ค้าเครปญี่ปุ่นไส้ทะลักบอกว่าเป็นแม่ค้าขายเครปญี่ปุ่นมานานกว่า สี่ ปีแล้ว อืม
แล้วก็มีสถานที่ประจำอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมอ่างทองและเมื่อ สามถึงสี่ เดือนก่อนนะครับ
ก็ปรับปรุงรสชาติใหม่เพื่อให้หลากหลายมากยิ่งขึ้น เอาไส้มาเลยมีไส้อะไรบ้างเด็ด

คือ อันนี้คือแป้งใช่ไหมรสวานิลารสโกโก้
ถูกต้องนี่เป็นแป้งก่อนนะ แต่ไส้นี่เยอะมาก
แล้วไปสั่งไส้ทีหลังเขาบอกมีสามสิบเอ็ดไส้
หลักก็มีแฮมปูอัดเบคอน
กุ้งมายองเนสลูกเกดและสตอเบอรี่
ราคาชิ้นละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนะครับ
ถ้าเพิ่มไส้ก็คิดเพิ่มอีกห้าบาทแหละครับ
เอาไส้อะไรดีอะเดี๋ยวขอคิดก่อนแล้วจดไปฝาก